จนถึงตอนนี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่ง
ก็คือกรณีที่อุโมงพังถล่มลงมา
ฝังทั้งเป็นสองนักธรณีวิทยายังไม่สามารถฟันธงสาเหตุได้อย่างแน่นอน
แต่พามาดูการคาดการณ์วิเคราะห์เบื้องต้นจากคนที่เกี่ยวข้อง
คุณผู้ชมครับ จากการรวบรวมข้อมูลของทีมงานเป็นวิศวกรของบริษัทอิตาเลียนไทย
รวมทั้งทีมกู้ชีพนะครับเขาประเมินกันว่าเบื้องต้นเนี่ย
ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์อุโมงค์ถล่มลงมาในพื้นที่ของอุโมงค์ส่งน้ำ

น่าจะเกิดมาจากว่าน้ำซึมและทำให้อ่อนตัว
ไม่สามารถจะพยุงหรือค้ำยันหินได้นะครับ
เรามาดูกันครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

นี่คืออุโมงส่งน้ำครับเป็นจุดเกิดเหตุ
อุโมงส่งน้ำโครงการแม่งัดแม่กวงนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านป่าเหล่าตำบลแม่หอพระ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
และจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ลึกเข้าไป
จากปากอุโมงประมาณสักหกร้อยเมตรครับ
คราวนี้มาดูกันว่าชั้นหินชั้นดินข้างในเป็นยังไงนะครับ
ถ้าหากว่าเราไปดูชั้นหินชั้นดินข้างในนั้น
เราพบว่านี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ต้องติดตาม
เนื่องจากว่าการไปตรวจสอบชั้นหินชั้นดินในอุโมง
พบว่า ผุครับ
ซึ่งอาจจะเป็นหนึ่งในปัญหาและเป็นอุปสรรคในการขุดเจาะ

และในช่วงที่เกิดเหตุวันนี้นะครับก็คือกรณีที่นักธรณีวิทยาสามคน
เข้าไปปฏิบัติหน้าที่คือเข้าไปสำรวจ
เพื่อจะออกแบบระบบค้ำยันภายใน
พบว่าบนอุโมงนี้มีน้ำซึมออกมาจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่คาดการณ์ว่าน้ำเนี่ยน่าจะไหลซึมมาตลอดทั้งคืน
ทำให้ดินนั้นอ่อนตัวไม่สามารถจะพยุงก้อนหินขนาดใหญ่ได้
หินและดินจึงหล่นลงมาทับร่างของเจ้าหน้าที่ทั้งสอง
เป็นเหตุให้เสียชีวิตนะครับ
โดยตามปกติการทำงานในอุโมงนะครับคุณผู้ชม

จะทำงานกันทั้งวันทั้งคืนก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่เขาจะมีรอบรอบเช้ารอบเย็น
ทีมนักธรณีวิทยาเนี่ยจะเป็นชุดแรกในการเข้าไปสำรวจก่อน

เพื่อจะได้ออกมาแล้วก็มาออกแบบได้ว่า
ระบบการขนส่ง ระบบน้ำข้างในควรจะเป็นอย่างไร
พอออกมาแล้วก็จะมานั่งออกแบบ

จำนวนประมาณ สิบห้า คนก็จะเข้าไปครับ
เพื่อไปทำการค้ำยันตามรูปแบบที่ออกแบบมาแล้ว
พอหมดหน้าที่ชุดสองส่งไม้ต่อให้กับชุดที่สาม
ก็จะเข้าไปขุดเจาะและขนวัสดุออกมาทางระบบราง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบรรดาก้อนหินขนาดใหญ่

สำหรับอุโมงโครงการส่งน้ำแม่งัดแม่กวงครับ

ระยะแรกเป็นการก่อสร้างอุโมงส่งน้ำ
ชื่อมต่อระหว่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัด
และอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่กวง
ลักษณะของอุโมงส่งน้ำมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
เมตรยี่สิบเซนติเมตร
ความยาวประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร
แต่ว่าณขณะนี้นะครับคุณผู้ชม

จากแม่กวงไปแม่งัดเนี่ยคืบหน้าไปได้เล็กน้อย
ในขณะที่จากฝั่งแม่งัดมาแม่กวงเอง

เนื่องจากว่ายังติดเรื่องของพื้นที่เนี่ย
อยู่ติดกับเขตอุทยานอยู่ในพื้นที่ป่าด้วย
เดี๋ยวคงต้องรอข้อสรุปนั่นคือระยะแรก

ระยะที่สองคืออุโมงส่งน้ำช่วงแม่แตงถึงแม่งัด
จะส่งน้ำจากลำน้ำแม่แตงมายังอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่งัด

ความยาวประมาณ ยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งก็รวมแล้วอุโมงนี้จะมีความยาวทั้งสิ้นเนี่ย
ประมาณเกือบเกือบห้าสิบกิโลเมตรด้วยกัน
ในงบประมาณการก่อสร้างคือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับ
และกำหนดการว่าจะต้องสร้างให้แล้วเสร็จก็คือในปี สองพันห้า

วันนี้เราก็เลยรวบรวมมาให้คุณผู้ชมติดตาม

และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ